ต้องใช้คำว่าทลายเลยก็ว่าได้สามร้านด้วยกันที่จังหวัดสุรินทร์ที่ต้องทลายเพราะว่า
แล้วค้าประเวณีที่ว่าเนี่ยมีเด็กนักเรียนด้วยนะคะ
และที่บอกว่าน่าสลดใจก็คือว่าหนึ่งในสามร้านนั้นน่ะมีครูชำนาญการเป็นเจ้าของร้านค่ะ
โอ้โห ร้านทั้งสามร้านนี้ตั้งอยู่ที่ริมถนนสาย สองสองหก เขตศรีขอรภูมิ
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาส่งสายลับไปล่อซื้อจนเขามั่นใจแล้วก็แน่ใจแล้วว่า
ร้านเหล่านี้เปิดเป็นคาราโอเกะและมีการลักลอบค้าประเวณีด้วย
ทั้งสามร้านจะมีพนักงานผู้หญิงให้บริการร้านละประมาณ ห้าถึงเจ็ด คนนะคะ
ค่าดริ้งเนี่ยตก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
และลูกค้ายังสามารถซื้อบริการทางเพศของพนักงานหญิงในร้านได้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทด้วย

พมีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เจ็ด คนเลยนะคะ จาก สิบเก้า คนเกือบครึ่งอะค่ะ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์
แล้วก็เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนำตัวไปดูแลในฐานะพยานนะคะ

ก็ให้พักผ่อนอยู่ในห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสอบรอสอบปากคำไปก่อน
จับกลุ่มเนี่ยเป็นชุดเฉพาะกิจกรมการปกครอง
ร่วมกับปกครองอำเภอศรีขอรภูมิ
ก็มีการแจ้งข้อหากับเจ้าของร้าน
ทั้งการเป็นธุระจัดหาชักพาเด็กที่มีอายุไม่เกินสิบแปดปีค้าประเวณี
หรือพาไปเพื่อการอนาจารย์แม้ผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
จนถึงยุโยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร
ส่วนกรณีที่เป็นข้าราชการที่เป็นเจ้าของร้านที่ว่าเป็นครูเนี่ยนะคะ
ก็จะต้องมีโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้
แล้วก็ต้องมีโทษทางวินัยอีกด้วยนะคะ